มีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้

รุมทำร้ายร่างกายหนุ่มสาวคู่หนึ่ง
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุคือ

แก๊งฮาเล่มาหาว่าผู้ชายคนนี้ไปมองหน้า

ครับ ตอนนี้ที่ร้านผม
เขาตีกันนะครับอันนี้เรียก
คือพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้นะ
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มแก๊งรถฮาเล่รุมทำร้าย

ทั้งเตะทั้งต่อยอะค่ะ

แล้วก็มาร้องขอให้คนในร้านช่วยค่ะ

หน้าตลาดสรรปะคอยตัวเมืองเชียงใหม่สี่กุมภาพันธ์
นางสาวสุพิชชาเป็นผู้เสียหายนะคะ
เล่าให้ฟังว่าหลังเลิกงาน

มีรถฮาเล่หลายคันเลย

โอ้โหแล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดังมาก

ก็คือกินเกือบหมดชามอยู่แล้วอะค่ะ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายในแก๊งฮาเล่

ลักษณะเหมือนเมาเดินมาที่โต๊ะของเธอ

มีผู้ชายอีกสองคนก็มากับแก๊งฮาเล่นั่นแหละ

เธอก็พยายามจะร้องว่าหยุดเธอหยุดเถอะ

แฟนเธอบาดเจ็บนะคะที่เอวต้องเย็บหกเข็ม
เธอเองก็ได้รับบาดเจ็บที่นิ้วเหมือนกัน
เหมือนกับว่าเธอพยายามจะเอาตัวไปบังไปช่วยแฟนนุ่มแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือด้วย
เนี่ยค่ะต้องไปหาหมอต้องเสียค่ารักษาต้องตรวจร่างกายสองคนเนี่ยรวมแล้วสองหมื่นกว่าบาท
ไปแจ้งความแล้วนะคะตำรวจเรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ย
แต่ฝั่งนั้นมายอมไกล่เกลี่ยด้วยแค่สองคนน่ะแล้วบอกว่าขอจ่ายค่าเสียหาย สามพัน นะ ก็คือเขาลุมลุมลุมกันนะคะ แบบ
กัน จนแฟนหนูไปกองอยู่ที่พื้นถนนนะคะแล้วเขาก็แบบยังไม่หยุดกระทืบแล้วหนูเห็นหนูก็ทนไม่ได้
หนูก็แบบเข้าไปกอดแฟนแล้วก็แบบป้องกันตัวเองอย่างนี้เขาก็แบบมากระทืบอยู่ตรงหัว
แล้วก็แบบแขนตรงนี้ค่ะหนูก็แบบโดนช้ำม่วงแล้วก็แหวนที่ใส่เป็นแหวนทองที่แบบ รักมาก
ก็แบบโดนแบบกระทืบจนบี้ติดนิ้วเลยอะเขาน่าจะเมาค่ะเพราะคนปกติอยู่ดีดีไม่น่าเข้ามาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการไกล่เกลี่ยนะคะ